จำเจ้าโทนได้ไหมคะกระทิงหนุ่มเพศผู้วัยหนึ่งปี
ตัวเบอร์เรอเลย ตัวใหญ่มากผิวดำเมี่ยมเลย
มันลงมาจากเขาแล้วก็มาหากินในสวนปามในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นที่โด่งดังรู้จักกันตอนปี ห้า
คือลักษณะมันสวยมาก มันสวยมากแล้วก็ตัวใหญ่มาก
ตอนแรกชาวบ้านเขาก็หวั่นใจกันว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าเจ้าโทนเนี่ยไม่ดุร้ายเหมือนกระทิงป่าทั่วไปนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนคุ้นเคยกันดีมาหากินก็ให้อยู่ตรงนั้น
แถมยังหาวัวตัวเมียมาให้ผสมพันธุ์ด้วยนะ หาคู่ให้ด้วย
เป็นร้อยตัวเลยลูกที่ออกมาก็เอาไปขายกันได้
แต่ว่าล่าสุดนะคุณผู้ชมเจ้าโทนตายแล้วนะคะ
นายฐานะทองสมุยหัวหน้าชุดเฝ้าระวังอุทยานน้ำตกหงาว
ก็ลงพื้นที่ที่หมู่แปดในตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
บริเวณนี้เป็นสวนป่าแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมของวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีชุมพรค่ะ
ในฐานะได้รับแจ้งมาจากชาวบ้านนะคะว่าไปเจอกระทิงตายที่ชื่อว่าเจ้าโทน
พอไปถึงก็ไปตรวจสภาพซากกระทิงเบื้องต้นเนี่ยไม่พบบาดแผลถูกทำร้าย
แต่ตรวจสอบแล้วคิดว่าน่าจะตายมาประมาณสักสองวันกว่าแล้วนะคะ
ก็ประสานให้สัตวแพทย์เข้ามาผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายอีกครั้ง
โทนตัวนี้เนี่ยเป็นกระทิงป่าเพศผู้อายุสิบปีหนักหนึ่งตันค่ะ
มันลงมาจากภูเขาสูงเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดชุมพรกับจังหวัดระนอง
แล้วก็ตระเวนหากินอยู่ในสวนปามแล้วก็สวนยางพารา
ในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะอำเภอทุ่งตะโกแล้วก็อำเภอสวีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
แล้วเจ้าโทนเนี่ยก็ไม่กลับเข้าไปในป่าตามธรรมชาติอีกเลย
อย่างที่บอกว่าเจ้าโทนไม่ได้เป็นกระทิงที่ดุร้าย
ชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนคุ้นเคยกันดีนะคะ
ก็ให้อยู่ในสวนหากินในสวนได้แล้วก็ช่วยกันดูแลแล้วก็อนุรักษ์เอาไว้
ที่สำคัญหาแฟนให้ด้วย
หาแฟนมาให้แล้วก็เอาย่ามาให้คือเรียกว่าแทบจะเลี้ยงดูกันเลยนะคะ ครับ

มาพบรักกับแม่วัวพันธุ์ของวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีชุมพร
เลี้ยงเอาไว้จำนวนหลายตัวในพื้นที่สวนเกษตร

ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่

เขาก็เอาแม่วัวพันธุ์ไปผูกไว้ตามจุดต่าง
ให้เจ้าโทนได้พบรัก
ให้เจ้าโทนได้พบรักเรื่อยนะคะ
มันก็ผสมพันธ์กันจนแม่วัวเนี่ยออกลูกแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยตัวคุณ
ชาวบ้านบางคนเขาก็เอาลูกวัวไปขาย
เพราะว่าราคาสูงขายได้ตัวละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ
แต่เจ้าโทนก็ตายซะแล้ว
เดี๋ยวต้องรอสัตวแพทย์ผ่าพิสูจน์ล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นตายด้วยอายุหรือว่าอย่างไร
มันตัวใหญ่มากแล้วก็ลักษณะเนี่ยคือสวยมาก
ผิวดำแล้วแบบลักษณะโอ้โหแข็งแรงกล้ามเนื้อนี่แข็งแกร่งมากนะ